เปลี่ยนอวนเก่าเข้าสู่วัสดุทางเลือกค่ะ

มีการนำอวนเก่าที่ไม่ได้ใช้

และก็ช่วยลดปริมาณขยะในท้องทะเลอีกด้วยนะคะ

ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
และก็กลุ่มประมงเรือเล็กในพื้นที่จังหวัดระยอง

เปลี่ยนอวนประมงที่ไม่ได้ใช้แล้ว

เพื่อนำไปต่อยอดในการสร้างรายได้
มูลค่าเพิ่มให้กับภาคอุตสาหกรรมธุรกิจสิ่งทอ
ด้วยการเหมือนกับแปรรูปหรือว่าคุ้นรูปเป็นเส้นได้

การเปลี่ยนอวนเก่าเข้าสู่วัสดุทางเลือกแบบนี้
ถือว่าเป็นโครงการที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด

พร้อมกับมีการสร้างหรือว่ามีส่วนร่วม
เพื่อสิ่งแวดล้อมทางทะเลอย่างยั่งยืนนะคะ

จะมีการขยายไปสู่ ยี่สิบสาม จังหวัดชายฝั่งทะเลของไทยอีกด้วย

ทางด้านของรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

จะช่วยให้กลุ่มประมงมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วย
จากการนำเศษอวนที่ไม่ได้ใช้แล้ว

ลดภาระในการนำไปกำจัดเอง

ช่วยป้องกันไม่ให้อวนที่ไม่ได้ใช้
หลุดรอดลงไปในทะเลกลายเป็นขยะ

ถือว่าเป็นการเพิ่มความยั่งยืนให้กับท้องทะเลไทย
และก็ท้องทะเลทั่วโลกอีกด้วยค่ะ